สีสารวันก่อนยายจันจิเขามา

ถ้าโหวตเนี่ยก็คือเอาอาหารไปช่วยน้องหมาได้ด้วย

งานก็โปรโมทให้แล้วถามเรื่องหัวใจดีกว่า
ยิ่งมาริโอตอนนี้เขาดูคลั่งรักเธอมาก
ว่ายังไงบ้างถ้าจะแต่งงานหรือเปล่า

จันจิบอกว่าพี่ถึงเขาจะหวานนะคะ
ก็แฮปปี้แต่ว่าความรักของหนูเรียบง่าย

หวานไหมเหรอจริงๆว่ามันแค่
อะไรอย่างเงี้จริงว่ามันก็สร้างความว้าวให้ทุกคนได้ค่ะ
ก็ถือว่ามันเป็นโมเมนต์ที่ดีที่อยากให้ทุกคนได้เห็นละกัน
จริงก็รู้สึกว่ามันก็ปกติเหมือนคนอื่นเขานะ
บางคนเขาหวานกว่าเราอีกอะไรอย่างนี้เราแค่ถ่ายรูปคู่
มันก็เป็นโมเมนต์ปกติแค่นั้นนะคะ

มันเลยมันเลยรู้ว่างานตรงนี้มันต้องใช้เวลา
มันไม่มีเวลากันมาก
แล้วยิ่งถ้าเรามีเวลาเราก็ต้องให้เวลาตรงนั้นมันดีที่สุด
หมายถึงแบบให้มันไม่ทะเลาะเข้าใจกันอะไรอย่างนี้ให้มากที่สุดค่ะ
จิว่าตรงนี้ความเข้าใจเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
พูดเยอะจันจิเขาก็รักเธอคนเดียว
ฉันก็โกรธเขาอีกแล้วนะคะ อีกเรื่องหนึ่งฉันไม่อยากจะพูดถึงจันจิ
นางงามจากเวทีมิสแกรนด์ที่ท่าเต้นเนี่ย คุณผู้ชมท่าเต้นเนี้ยคือแบบเต้นกันแบบว่าทั้งโลก
คุณเชื่อไหมคลิปนี้อาจารย์จีเต้นมีคนแบบดูสี่
ล้านวิวไปแล้ว เอาไป ฟังเสียงลูกสาวสี่ล้านเลยเห รอ
ล้านแล้วซึ่งคือเราพยายามทำแล้วเราทำไม่ได้แล้วเราทำไม่ได้จริง
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือปากเกร็งมาก มันเป็นเหมือน movement ธรรมชาติของเขา
ซึ่งบางท่าเราก็ไม่เข้าใจอะหมายถึงคือเขาทำสวยนะแต่พอจีทำแล้วทำไมมันไม่เหมือนเขา
ก็คือทำไม่ได้ก็ฮาไปเลยดีกว่า อย่าพยายามจะสวย แต่มันทำไม่ได้ก็เลยแบบเป็นสายฮาไปเลย
เอ้ยอะไป อะ โยก อะไป่ ต้อง รบกวนครูเดี่ยวค่ะ เออ แต่ แต่ แต่แต แดแด แดแด แดแดแดแด แดแด พยายาม มากนะคุณ ผู้ชมเออเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะดิฉันทำเหมือนอะไรรู้ไหมคะคือเหมือนแบบนั่งวีลแชร์เนี่ยค่ะ เหมือนอะไรคะ
แป๊บเดียวไม่กี่วันสี่ล้านวิว
ไหนมันก็ฮิตแล้วอย่างที่พี่แจ๊คบอก
คุณผู้ชมค่ะมันก็เลยกลายเป็นคอนเทนต์ให้หลายคนสนใจ

อันนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าเขาปล่อยโมเมนต์จอย

นี่แหละค่ะแล้วก็หนึ่งในนั้นคนที่เต้นอยู่เนี่ย

ก็คืออันที่สาวจันจิเขาเอามาคอฟเวอร์นั่นแหละ
นี่เนี่ยค่ะเป็นภาพบรรยากาศวันบน เวทีนะ รอบชุดว่าย น้ำคุณผู้ ชมค่ะน้องอิงฟ้าเนี่ยเขาก็เต้นบนเวทีประกวดนะแล้วเออ เออ เออ มันต้อง โยกไหล่ด้วยเนาะเออ
ความสวยความเซ็กซี่ไงคนก็เลยเอาเพลงเนี่ยโจ๊ะเอามาเปลี่ยนให้น้องหน่อยก็เลยเกิดเป็นคอนเทนต์สุดปังในติ๊กต๊อกค่ะคนแห่
เต้นคอปเวอร์กันเพียบเลยทำยังไงให้เต้นเหมือนอิงฟ้าได้เหมือนจะง่ายแต่มันยากคุณผู้ชม

จันจินะคะแล้วก็อย่างนี้ค่ะ

ขอออกลีลายกแบบอิงฟ้าอันนี้นะฮะ
อันนี้แอนฟ้าแอนฟ้าเป็นไง
เซ็กซี่จนมีคนงงคุณผู้ชม

เออตะลึงในความสวยหรืออะไร

นำทีมโดยพี่ทงทงแล้วก็สองสาวลูลูลาล่า
เอามาเทียบให้ดูกันจัดเลย

ถ่ายละคร
ทานโทษนะคะ คือน้องอิงฟ้าเขาเต้นบนเวที
แต่คุณพี่สามดาวสามสาวนี่ฮะเต้นกันอยู่หน้าเมนคุณผู้ชม

ตัดภาพมาที่แจ๊กกะลีนอีกสักที
ขอดูดิ เริ่มจะได้แล้ว

หลายคนจะนึกว่าแบบแค่เต้นอย่างนี้ไม่มันหัวไหล่

น้องเขาดูแลตัวเองกันได้แบบว่าดีทุกคน

เราจะได้รู้สักทีว่าคนมงเป็นใคร
คนมงสมมุติถ้าเป็นน้องขึ้นมาเนี่ย

ไม่มีใคร ฉันทำอะไรวะ

สนุกเนาะติดตามกันต่อไปละกันเวทีนี้เขามักม่วนจริงคุณผู้ชม